เราพักจากเรื่องเครียดมาดูที่เรื่องของโชคลาภกันหน่อยดีกว่า

ไม่เครียดดูให้มันสบายใจคุณผู้ชมแล้วก็จะได้สิ่งดีกลับไปนะฮะ

ลักษณะมันแปลกมากเพราะมันคล้ายเสียญพญานาค

สวนปามหมู่สามที่บ้านทอนจมูกควายอำเภอครองท่อมที่กระบี่
เขาบอกว่าโอ้มันก็อย่างนี้แหละฮะดูสิฮะ
อย่างนั้นบางคนก็บอกว่าเออมันก็เหมือนเจดีอะ ไม่ได้อะไรนะคือภาพพันจนดิฉันมองไม่ค่อยเห็นอะ เนี่ยมันก็เหมือนเจดีหรือเปล่า
ก็เลยเดินทางไปเลยนะมีเครื่องเส้นไหว้
แก้บนขนมน้ำแดงจุดประทัดหนึ่งแสนนัด
ทำไมต้องแก้บนก็ได้โชคไงเคยมาขอไว้ครั้งก่อน
ได้โชคไปเอาประทัดมาจุดแก้บนแสนนัด
แล้วบอกว่าตอนแรกนะไม่ได้สนใจอะไรเลยจอมปลวกอันนี้
แต่ต่อมาเนี่ยฝันฝันเห็นหญิงชราคนหนึ่งสวมชุดขาวแล้วมาให้เลข
เลขที่ต้นปามนี่แหละ พอรุ่งเช้าเดินไปดู ค่ะ
มันก็เห็นเลขในต้นปามตามที่ฝันจริงอะครับ
ก็เลยเอา เลขนั้นในฝันนั้นไปเสี่ยงโชค โอ้
ก็มาเห็นของจริงด้วยก็ตรงกันก็เอาไปเสี่ยงโชค

นี้ก็มาขอจากจอมปลวกด้วยนะฮะ

ส่วนที่สุโขทัยค่ะหยุดยาวแบบนี้สี่วัน
นักท่องเที่ยวกับนักเสี่ยงโชคไปเลยค่ะ
ขับรถขับราตีตัวกันไปเลยไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อศิลา
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดทุ่งเสลี่ยมในอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะคะ
เขาบอกว่าฮือฮามากที่สุดก็คือภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังในสาลา
เลิมพระเกียรติครองราชครบหกสิบปี
ชาวบ้านเขาตาดีดีคุณ
สังเกตเห็นว่ามีตัวเลขอยู่ในภาพวาดที่เสาหน้าสาราด้วย
คือจะบอกว่าครั้งที่แล้วชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ถูกกันไง

ไม่รู้จะเลือกเลขไหนเลยมันเป็นใบลอตเตอรี่ที่เขาไปไปวาดไว้บนเนี้ย
ก็คือเป็นลอตเตอรี่ที่อยู่ขอบประตูที่มีภาพท้าเวสุวรรณ

ซึ่งลักษณะเนี่ยมันมีครึ่งใบนะคะ
เลขไทยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะมีหนึ่งเก้า
ทุกคนก็ทั้งจดทั้งถ่ายส่งต่อให้ญาติญาติไปเสี่ยงโชคกัน
แม่ค้าสลากบอกว่าเลขขายดีงวดนี้ถูกกว้านซื้อไปหมดเกลี้ยงแล้วได้แก่
อะไรฮะ เก้าแปด แปดเก้า เจ็ดแปด แปดเจ็ด หกแปด แปดหก สองแปด แปดสอง

เขาบอกว่าเออนั่นดิ นี่ฉันต้องลุ้นเท่าไหร่เหรอ?
มันเยอะจังเออ

ทั้งนั้นแหละนะฮะ ไปต่อที่เชียงใหม่ครับชาวบ้านเข้าไปลูบๆคลำๆคุณผู้ชมดู เงินไม่พอซื้อแล้วเนี่ยเลขเยอะขนาดเนี้ย
มันคือต้นขนุนพันตามันมีพันตานะฮะอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
แล้วปรากฏว่าเขาไปเห็นเลขอะไรรู้ไหม

แล้วมันดันไปตรงกับรถที่ไปจอดอยู่ระแวกนั้นสามคัน
เดี๋ยวก่อนรถที่จอดกันก็เอามารวมกันอย่างนี้ได้

คือถ้ามันมีจอดอยู่แค่สามคันนี้ดิฉันจะ
เชื่อนะแต่มันต้องไปจอดหลายคันใช่ไหม เออ หลายคัน
มันก็เลขมันก็ค้ากันไปนะฮะทีนี้
คนที่ไปหนึ่งคนนั้นมีอดีตข้าราชการตำรวจรายหนึ่งเขาผ่านตัว
ว่าอย่างนั้นนะฮะ ต้นขนุนพันตานะตั้งอยู่ในวัดจอมธรรมเลขที่แปดสิบสี่นะฮะหมู่หนึ่งอำเภอแม่ออนครับ
แล้วก็เป็นสิ่งมงคลอื่นก็จะมีพระพิคเนตเก้าเซียนสิบแปดกร
มีองค์พญานาคเท้ามุจรินเจ็ดเซียนนะกลายเป็นจุดที่หลายคนไปแล้ว
ไปไหว้ขอพรต่างแล้วก็ไปชมวิวจุดนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ
ยังอยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปวัดเมืองแม่เลน
วัดนี้เขามีเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะยาวสิบห้าเมตรห้าสิบสามเซนติเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดแปดศูนย์ เมตรนะคะ
งวดที่ผ่านมาชาวบ้านเขาเอาเลขห้าสามไปซื้อสลากถูกกันทั้งหมู่บ้านคุณ
คนโชคดีเขาก็เลยเอาตู้ไม้โต๊ะเครื่องแป้งชุดไทยอะไรมาถวายกันเต็มเลยนะคะ
เชื่อกันว่าเดี๋ยวงวดนี้น่าจะได้โชคใหญ่อีกครั้งเพราะครบแปดปีที่ถูกอัญเชิญขึ้นจากน้ำ

เป็นว่าเป็นว่าคุณผู้ชมอย่างที่บอกหอมปากหอมคอนะคะ
ทำงานตั้งใจทำงานหาเงินรวยที่สุด